เพราะมีคนร้ายยิงถล่มบ้านหลังหนึ่ง
คือบ้านหลังนี้มีคุณพ่อเพิ่งเดินทางมาจากนครศรีมาที่ตรัง

ว่ากำลังนั่งล้อมวงกินข้าวคือมีพ่อมีลูกสาวมีลูกเขยเนี่ย
ถูกคนร้ายกระหน่ำยิงปืนเข้าไป
จนกระทั่งทำให้มีคนตายคนเจ็บ
ผู้เป็นพ่อเสียชีวิตคาที่อยู่ในบ้านเลยคุณนะ
เพิ่งเดินทางมาเยี่ยมลูกสาวเท่านั้นเอง
ถูกยิงเข้าไปกระสุนทะลุอกไปหนึ่งนัดนะครับ
ส่วนลูกสาวถูกกระสุนเจาะที่แขน
ส่วนลูกเขยวิ่งหนีตายเอาได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
ตำรวจสพบ้านในควรเข้าตรวจสอบเหตุ

ในหมู่บ้านห้วยเจตำบลโพรงจราเข้
อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับ

ในบ้านก็พบนายสมพงศ์มีวันอายุหกสิบปี
นอนหงายเสียชีวิตในสภาพนุ่งผ้าขาวม้าสีแดงผืนเดียวครับ
สภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด เก้า มม เข้าที่หน้าอกทะลุแผ่นหลัง หนึ่ง นัดนะครับ
นอกจากนี้นะฮะยังมีคนเจ็บครับก็คือนางสาวสุพักมีวันอายุสามสิบหกปี
ลูกสาวของผู้ตายเนี่ยนะฮะ ถูกยิงบริเวณแขนขวาหนึ่งนัดพลเมืองดีก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ
ส่วนนายสมปองศรีเกตหรือว่านายไก่อายุ สี่สิบแปด ปีสามีของนางสาวสุภักดิ์
แล้วก็เป็นลูกเขยของผู้ตายก็หลบหนีเอาชีวิตรอดออกมาได้นะครับ
ตำรวจตรวจสอบบนถนนห่างจากหน้าบ้านประมาณสักร้อยเมตร
พบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ตกอยู่ สี่ ปลอก ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสองวัน
คือนายสมพงศ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะเพิ่งจะเดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
มาเยี่ยมลูกสาวเพราะคิดถึงลูกสาวนะคุณนะ
เยี่ยมหานางสาวสุพักนะฮะแล้วก็นายสมปองลูกเขย
ขณะเกิดเหตุนั้นตอนประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ
ทั้งสามคนก็กำลังนั่งล้อมวงกินข้าวอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ปิดประตูหน้าบ้านเอาไว้ด้วยนะฮะนี่ล้อมวงกันแบบนี้
อยู่ครับมีคนร้ายเป็นชายสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์สีแดงไม่ทราบยี่ห้อ

รถฮะวิ่งเข้ามาตรงป่ากล้วยป่ากล้วยนะฮะ
ใช้ปืนกระหน่ำยิงเข้ามาในบ้าน ค่ะ
จนทำให้นายสมพงศ์เสียชีวิตนางสาวสุพักถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
ส่วนนายสมปองลูกเขยหนีออกไปทางหลังบ้าน
รอดชีวิตอุดหวิดนี่อยู่ๆก็เข้ามากระหน่ำยิงแบบนี้นะฮะ
มีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนตายนะครับ จากการสอบถามนายสมโชคศรีเกต
อายุสามสิบเก้าปีซึ่งเป็นน้องชายของนายสมปองนะฮะ
ที่มีบ้านเนี่ยห่างกันเพียงสิบเมตร ทราบว่าตอนเกิดเหตุ
เขาไม่เห็นเหตุการณ์ครับเพราะว่ากำลังนอน
แต่ก็ได้ยินเสียงปืนนะดังขึ้นสามนัด
แล้วก็ได้ยินเสียงของพี่ชายเรียกให้เอารถ
พาภรรยาที่โดนยิงไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ตัวเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่ว่าพี่ชายของเขาเนี่ย
ที่เป็นลูกเขยของคนตายรอดชีวิตออกมานะฮะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแฟ้มประวัติคดีอาชญากรรมนะครับ
พบว่าผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บรวมถึงลูกเขย
เคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้วเหมือนกัน
ตั้งข้อสงสัยว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุที่บุกมายิงเนี่ย
อาจจะเป็นเครือข่ายยาเสพติดที่ตามมายิง
หรือตามมาแก้แค้นหรือตามมาปิดปากอะไรสักอย่างหรือเปล่านะฮะ
วันนี้ทีมข่าวของเราฮะคุณแซคนัทวินทองย้อยนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งที่จังหวัดตรังเนี่ยนะครับ
มาที่บ้านแห่งนี้ก็เพราะว่าเป็นบ้านที่สร้างใหม่
ด้านในยังมีกองเลือดของผู้ตายกองอยู่บนพื้นอยู่เลยนะครับ
มีหม้อหุงข้าวมีจานข้าวกระจัดกระจาย
เพราะว่าเมื่อคืนล้อมวงกินข้าวกันอยู่ โอเคค่ะ
จากการสอบถามนายเอนามสมมุติซึ่งเป็นญาติของผู้ตายและผู้บาดเจ็บ
ที่อยู่ที่ฟาร์มไก่ด้านหลังบ้านเกิดเหตุเนี่ย
ทราบว่าตอนสามทุ่มนะครับเห็นชายสองคนซ้อนรถจักรยานยนต์
แล้วก็ขี่ลักษณะวนไปวนมาหน้าบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
สามรอบคุณนี่ฮะ
จากนั้นเห็นคนร้ายเดินลงมาครับ
แล้วก็ยิงปืนสามนัด ตัวของนายเอญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
วิ่งมาดูเห็นนายสมปองยืนอยู่หน้าบ้าน
นายสมปองคือคนรอดชีวิตนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุอยู่แถวดงกล้วยครับ
แต่ว่ามองไม่เห็นหน้านะว่าเป็นใครเพราะว่าตรงนั้นมันค่อนข้างมืดเนี่ย
ตรงดงกล้วยนี้ คุณแซคนัทวินทีมข่าวของเราก็ฝ่าดงกล้วยเข้าไปดูหน่อย
ก่อนที่คนก่อเหตุจะรีบวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีกันไปนะครับ กี่คนอะกี่คนอะ

บอกมันมีได้สามเส้นทางค่ะครับเส้นทางแรกก็คือจากบ้านหลังเกิดเหตุ
่งหน้าออกไปทางบ้านนาขุมเห็ดซึ่งมันทะลุออกถนนสายเส้นทางหลักได้
เส้นทางที่สองคือหลบหนีเข้าไปในซอยลัดผ่านทุ่งนาออกไปทางบ้านยูงาม ตรงนี้ก็ออกเส้นทางหลักได้เหมือนกัน ครับ
ส่วนเส้นทางที่สามนะคะคือมุ่งหน้าบ้านโหระคล้าที่มีถนนสายรองตรงนี้เนี่ยก็ออกได้หลายทางเลย
แต่ทีนี้มันน่าสนใจตรงนี้คุณผู้ชม ตรงไหนฮะ
ตำรวจลงพื้นที่แล้วไปสำรวจร่องรอยกระสุนค่ะมันมีความผิดปกติของวิถีกระสุนอยู่
ตำรวจเจอปลอกกระสุนหนึ่งนัดอยู่บนถนนเท่ากับอะไรเท่ากับว่าคนร้ายอะต้องยืนยิงมาจากถนนแล้วหนึ่งนัด
แต่ไม่รู้ยิงใครนะแต่มันต้องมาจากตรงนั้นแล้วนัดหนึ่ง
ส่วนนี้ค่ะรูตรงนี้คือประตูหน้าบ้านผู้ตายนะคะเป็นรอยกระสุนยิงทะลุเข้าไปในบ้าน
ตรงกับตำแหน่งที่นายสมพงศ์ถูกยิงเสียชีวิตส่วนอีกนัดเนี่ยยิงโดนนางสาวสุภักดิ์ลูกสาวของผู้ตาย
แต่เขาบอกทั้งวิถีกระสุนทั้งคำให้การของพยานแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันย้อนแย้งกันหมดเลย
ตำรวจเนี่ยต้องต่อจิ๊กซอนี้ให้ได้นะว่าตกลงมันเป็นยังไงกันแน่นะฮะ
ระหว่างมือปืนไปอยู่ในดงกล้วยหรืออยู่หน้าบ้าน หรือยังไงกันแน่
จ่ออยู่ข้างกำแพงเพื่อยิงนายสมพงศ์ ใช่
แต่จากการให้ปากคำของพยานและหลักฐานในที่เกิดเหตุที่บอกว่ามันขัดแย้งกัน
โดยเฉพาะรอยกระสุนตรงประตูบ้านหากเป็นคนยืนยิงเข้าไปในบ้าน
วิถีกระสุนจะมีมุมลักษณะทะแยงลงเพราะคนตายคือนั่งนั่งขัดสมาธิอยู่ที่พื้น

แต่วิถีกระสุนที่พบเนี่ยค่อนข้างตรงแล้วก็อยู่ต่ำกว่าวิถีที่ควรจะเป็น
อกจากนี้ยังมีพยานให้ข้อมูลนะฮะว่านายสมปองลูกเขยเนี่ยที่วิ่งออกมาจากบ้าน
วิ่งหายไปในสวนยางเพราะตกใจแต่นายเอนามสมมุติพยานอีกคนบอกว่าหลังเกิดเหตุ
เห็นนายสมปองยืนอยู่หน้าบ้านจำได้ไหมฮะ

ใช่ค่ะคือน้องชายของนายสมปองก็บอกอีกด้านหนึ่ง
นายเอนามสมมุติก็บอกอีกแบบหนึ่งนะครับทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ตอนที่นายเอเขาให้การนะว่าเห็นนายสมปองยืนอยู่หน้าบ้านแล้วไม่ได้ไปไหน
แล้วก็เป็นคนพาภรรยาไปโรงพยาบาล
รวมถึงหากคนร้ายยิงจากถนนหน้าบ้านเข้ามา
มันเป็นไปได้ยากที่กระสุนจะโดนบริเวณหน้าอกของผู้เสียชีวิตพอดิบพอดี
เพราะผู้เสียชีวิตกำลังนั่งกินข้าวอยู่
ซึ่งจากสภาพศพและวิถีกระสุนคนร้ายอาจจะต้องนั่งยิงในระยะใกล้กับประตู

คุณผู้ชม ทุกอย่างเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่ตำรวจเนี่ย ต้องเร่งทำงานนะ หลักฐานต่างๆเนี่ยมันประเดประดังมาแต่ว่า อืม
เชื่อหลักฐานไหนนะฮะล่าสุดตำรวจสพ.
นำตัวนายสมปองลูกเขยนะที่รอดชีวิตออกมาได้ที่เขาอ้างว่าเขารอดชีวิตออกมานะฮะ
แล้วก็นางสาวพักลูกสาวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดตรังนะครับ
เพื่อหาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอีกครั้งและแน่นอนฮะต้องเก็บพยานหลักฐาน
หลักฐานแวดล้อมอะไรต่างให้แบบว่าเคร่งครัดจริงนะคุณนะ